คุณผู้ชมคะตามความคืบหน้าเรื่องน้องมิ้นหน่อยนะคะ
นักศึกษาปีหนึ่งราชพัฒน์ภูเก็ตวัยสิบเก้าปีที่เสียชีวิต
เพราะว่าถูกรุ่นพี่สั่งลงโทษให้วิ่งรอบลานจอดรถนะคะ
วันนี้รุ่นพี่คนนี้ที่ชื่อว่าแพร่ที่เป็นรุ่นพี่ปีสองเนี่ยค่ะ
ไปพบกับตำรวจสพเมืองภูเก็ตนะคะก็ไปให้ปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถูกแจ้งข้อหานะคะ ข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ข้อหานักนะคะ โอ้โห ครับ
แต่ว่าตำรวจบอกว่าคือรุ่นพี่คนนี้เขาก็ให้การที่เป็นประโยชน์
ไม่ได้มีพฤติการหลบหนีก็เลยให้ประกันตัวไปค่ะ
กรณีนางสาวพรพิพัฒน์หรือน้องมิ้นวัย๑๙
อย่างที่เล่าไปว่าน้องมิ้นไปร่วมซ้อมเชียร์ สิบเก้า สิงหาคม

แต่ข้อตกลงของรุ่นพี่กับรุ่นน้องที่มาซ้อมเชียร์
ก็คือถ้ามาสายจะถูกทำโทษให้ลุกนั่งถ้าเต้นผิดก็ต้องวิ่งรอบลานจอดรถหน้าอาคาร
น้องมิ้นเต้นผิดแปดท่าต้องวิ่งแปดรอบ
รอบที่หกเนี่ยล้มเลยหมดสติเพื่อนกับรุ่นพี่ก็ช่วยส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะครับ
เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ นางสาวแพร่ที่เป็นรุ่นพี่ปี๒
ที่เป็นคนสั่งให้น้องมิ้นกับกลุ่มเพื่อนเชลิเดอร์

อันนี้คือลักษณะของการซ้อมกันแล้วก็การลงโทษ
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดู
คือพอรุ่นพี่ไปพบตำรวจเนี่ยค่ะ

มีอาจารย์ที่ปรึกษาไปด้วยนะคะ
ตำรวจก็สอบปากคำห้าชั่วโมงกว่าเลยนะคะ
ก็ทางตำรวจบอกแบบนี้ค่ะ

ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

อัตราโทษจำคุกไม่เกินสิบปี

แต่ว่าทางตำรวจก็ให้ประกันตัวออกไปนะคะ

ก็ไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรเลย

อาจารย์ที่ปรึกษาไปกันด้วยไม่มีใครให้ข้อมูลอะไร
เพราะทุกคนบอกว่ายังตกใจ
และเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

อยากจะใช้สมาธิกับการสอบ
จะสอบเสร็จวันศุกร์นี้นะคะ

ว่าจะพร้อมให้ข้อมูล

ก็บอกว่าการอนุญาตให้ประกันตัว
เนื่องมาจากนางสาวแพร่ที่เป็นรุ่นพี่

ก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีด้วย
ทางพนักงานสอบสวนก็เลยมองว่า

ก็ไม่ได้จะไปมีส่วนทำให้

ก็เลยอนุญาตให้ประกันตัวไป

พี่ที่ชื่อแพร่ก็ยอมรับนะคะ

ให้ไปวิ่งรอบลานจอดรถจริง

แล้วก็ให้การในลักษณะภาคเศษนะคะ

แต่ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้น้องมิ้น

ฐานชี้ชัดว่ามีผู้ใด เข้าข่ายที่น่าจะเป็นการกระทำผิด ตามที่ ท่านรองได้บอก

ของแต่ละคนที่เขาจะให้การนะครับ

รับบาดเจ็บเนี่ยมันสุดวิสัยเนี่ยมัน
มันก็บิ่นเมกันอยู่ ระหว่างที่ล้มจนปฐมพยาบาลจนนำส่ง อยู่ใน เอ่อ
น้องเนี่ยอยู่ในอาการ ยังมีอาการมีอาการอย่างไรบ้างเช่นหายใจอยู่หรือไม่อะไร
ยังไม่ยังยังสอบไม่ตรงนี้ไม่ไม่ไม่เสร็จสิ้นนะครับ
วันนี้มีนางสาวแพร่คนเดียวนะครับที่มาพบพนักงานสอบสวนนะครับ
เพราะว่าเป็นผู้ที่คุมซ้อมน้องในการซ้อมเชียร์ลีดเดอร์
แล้วก็สั่งให้เขาไปทำโทษด้วยวิธีการต่างโดยตรงนะครับ
ส่วนอีกสามคนที่เป็นทีมรุ่นพี่นะครับเขามีสี่คนนะฮะ
ที่คุมทีมเชียร์ลีดเดอร์ของน้องมิ้นเนี่ยนะครับ
น้องมิ้นเนี่ยกับเพื่อนสิบเอ็ดคนนะฮะพี่เนี่ยสี่คน
อีกสามคนนะครับมีประธานเชียร์นะครับ
อีกสองคนเป็นพี่ที่ช่วยคุมซ้อมเนี่ยนะฮะมาพบพนักงานสอบสวนไปแล้ว
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมตามรายงานบอกว่า
พนักงานสอบสวนก็จะกันตัวเป็นพยานเพราะคนสั่งให้รุ่นน้องวิ่งเนี่ย
ก็คือนางสาวแพร่คนเดียวนะครับก็ถูกแจ้งข้อหาไป
ท่านผู้ชมครับจุดเกิดเหตุในวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พบว่าที่ตึกที่มีการซ้อมเชียร์ลีดเดอร์รุ่นพี่
นัดซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ที่ด้านหน้าคณะ ตึกคณะอุตสาหกรรมนะครับ
ข้างตึกจะมีบันไดสำหรับใช้ซ้อมแทนสแตนนะฮะ
มีกล้องวงจรปิดอยู่เก้าตัว มีห้าตัวที่หันออกมาทางฝั่งหน้าตึก
แล้วก็ด้านข้างของตึก ห้าตัวนี้
ก็เลยไม่สามารถเปิดดูได้ ว่าวันเกิดเหตุในวันนั้นเนี่ย
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างนะฮะ ซึ่งทางครอบครัวบอกว่า
อยากให้เอากล้องวงจรปิดมาเปิดจะได้รู้ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แต่ว่าเราได้รายงานว่าเซิร์ฟเวอร์ของกล้องเนี่ยเสียหมดนะครับ
ส่วนตารางการซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ของคณะของน้องมิ้นกับเพื่อน
แล้วก็ที่รุ่นพี่คุมเนี่ยนะฮะมีข้อมูลจากน้องปีหนึ่งในทีมเชียร์ลีดเดอร์
เพื่อนของน้องมิ้นบอกว่าทุกวันหลังเลิกเรียนนะครับ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
รุ่นพี่ที่ชื่อแพร่ จะนัดให้ทุกคนมาเจอกันที่หน้าตึกอุตสาหกรรม
หลังทุกคนมารวมตัวกันรุ่นพี่ก็จะให้ไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดกีฬา
แล้วก็ให้เริ่มจากทำการยืดเส้นยืดสายก่อนนะฮะ
แล้วก็ทำท่ากายบริหารเบื้องต้นอบอุ่นร่างกายก่อน

ซึ่งการซ้อมจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่มีพักให้กินน้ำนะฮะ

จากนั้นประมาณสิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาที
รุ่นพี่จะปล่อยให้พักเบรกสั้นประมาณห้าถึงสิบห้านาที
ก็แล้วแต่วันว่าจะพักมากพักน้อย
เพื่อจะขยับไปซ้อมที่บันไดหน้าตึกในช่วงนี้
ซึ่งพอไปซ้อมบันไดหน้าตึกเนี่ยจะเป็นซ้อมเสมือนจริงแล้ว
เหมือนกับขึ้นสแตนเชียร์จริง
หากไม่มีความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นซ้อมได้อย่างราบรื่น
ก็จะซ้อมไปจนถึงประมาณสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง
หลังจากนั้นก็จะสรุปการซ้อม แล้วแยกย้ายกันกลับบ้าน
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยสิบเก้าสิงหาคมเนี่ยปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้
คือตอนที่มาซ้อมตรงจุดที่บันไดหน้าตึกที่เป็นเหมือนเหมือนขึ้นสแตนเชียร์
มันมีปัญหาคือน้องเต้นไม่พร้อมกันเต้นผิดบ่อย
ท่าทางดูไม่แข็งแรง รุ่นพี่แพร่ก็เลยสั่งลงโทษ
ให้ไปวิ่งแปดรอบนะฮะน้องมิ้นตอนนั้นก็ฟุบหมดสติไป
ตอนที่วิ่งตรงนี้ฮะลานจอดรถที่มันจะมีลักษณะเหมือนรูปตัวทีตรงเนี้ย
รอบหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยเมตรรุ่นพี่วิ่งแปดรอบ
พอรอบที่หกน้องมิ้นก็ฟุบหมดสติไปเลย
ค่ะทีมข่าวก็ไปคุยกับญาติของน้องมิ้นนะคะนางสาวิลาวันเอียดดำ
ก็บอกว่ารู้ว่าทางตำรวจเรียกรุ่นพี่ไปสอบปากคำ
ก็รู้สึกดีที่คดีมีความคืบหน้า
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ารุ่นพี่ให้การไว้อะไรยังไงบ้าง
แต่ก็อยากจะให้รุ่นพี่มาขอโทษครอบครัวด้วย
ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกทำร้ายหรืออะไร
เพราะยังไงน้องมิ้นก็เสียชีวิตไปแล้ว
แค่อยากได้ยินคำขอโทษและการแสดงความรับผิดชอบเท่านั้นค่ะ
คือพี่เข้าใจนะคะด้วยความกลัวนะคะ
เขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาแต่ตรงนี้พี่ยืนยันเลยว่าไม่มีการทำร้ายแน่นอนค่ะ
ไม่มีการทำร้ายน้องแน่นอน
ที่ที่รอตอนนี้ก็คือรอรอฟังคำขอโทษจากน้องนะคะ
อย่างน้อยเนี่ยน้องมาพูดกับคุณแม่ที่กำลังนอน
คือสลบบ้างไม่สลบบ้างคือคุณแม่ยังเพ้อหาแต่ลูกอะค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยคุณแม่ได้ยินว่าเออเนี่ยพี่เขามาขอโทษน้องมิ้นแล้วนะ
คือน้องมิ้นเสียชีวิตไปแล้วอะค่ะ
ทีนี้คือต้องเข้าใจทางเราด้วยว่าทางเราก็รู้สึกเสียใจ
ทั้งที่เราเสียใจนะวันนี้ยังไม่มีใครออกมาขอโทษในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่เป็นเครื่องเตือนใจของรุ่นพี่ทุกคนเลยนะฮะ
เพราะว่าน้องที่มาอยู่กับพี่เนี่ยไม่ว่าจะเรียนแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่ซ้อมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เราไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยสุขภาพร่างกายเป็นยังไง ใช่ไหม ใช่ เอาให้แบบพอเหมาะพอควรก็พอ
แล้วพอคุณสั่งปุ๊บเกิดคุณอาจจะคิดว่าคุณสั่งแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกพอเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตเนี่ยถูกแจ้งข้อหานี่ข้อหาหนักเลยนะ